วันนี้วันอังคารก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
ก็มีการเตรียมพิจารณามาตรการช่วยเหลือชาวนานะครับ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยก็สั่งให้
งานที่เกี่ยวข้องเร่งระบายน้ำจากปัญหาเรื่องของฝนตกน้ำท่วมหลายพื้นที่ครับ
ติดตามจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
หลังจากที่มีฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ทำให้การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ดูเงียบเหงากว่าทุกวัน
ซึ่งมีการจัดบูธกิจกรรมเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นโดยกระทรวงพาณิชย์
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์การมหาชนกระทรวงพาณิชย์
ซึ่งเตรียมที่จะจัดงานฝ้ายทอใจที่สุดแห่งวิถี ความรักและภาคภูมิใจสู่หัตถศิลป์บนผืนฝ้าย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมกันนั้นนะครับ นายกรัฐมนตรียังให้คำ
หน่วยงานถึงการออกแบบลวดลายประดับเสื้อให้ทันสมัย และให้เลือกใช้สีให้เป็นธรรมชาติ
มากกว่าการปรุงแต่งสีขึ้นใหม่
ซึ่งในวันนี้กระทรวงพาณิชย์ก็ได้มอบเสื้อเชิ้ตแขนสั้น
ที่แต่งลวดลายด้วยด้วยลายดอกกล้วยไม้นะครับ
และผ้าทอลายบรวงข้าวให้กับนายกรัฐมนตรีด้วย
ซึ่งบูธกิจกรรมวันนี้มีนางสาวคาร่าพลสิทธิ์นางแบบชื่อดังนะครับ
เข้าร่วมงานด้วยโดยนายกรัฐมนตรีได้สอบถามว่า
เป็นนางแบบอย่างนี้ต้องมีส่วนสูงเท่าไหร่
ซึ่งนางสาวคาบราก็บอกว่าสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร
นายกรัฐมนตรีจึงพูดสวนกลับไปทันทีนะครับว่า
ผมสูงกว่าตั้งหนึ่งเซนติเมตร
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กล่าวถึงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง
หลังจากที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนนี้
พบว่ามีน้ำท่วมขังทั่วกรุงเทพ สามสิบหก จุด
และได้ระบายน้ำจนเหลือจุดวิกฤตเพียงแค่ แปด จุดเท่านั้น มาไม่ใช่เฉพาะเมื่อคืนนี้นะครับ ก็จะมีการ ดูแลในเรื่องของการที่จะทำ ไม่ให้เกิดการจราจรติดขัด ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการเร่งการระบายน้ำเรื่องดูเรื่องการ
จราจรถ้ามีรถเสียทางทหารทางอาชีวะก็จะไปช่วยแก้ไขปัญหาเนี่ยทำมาตลอดเมื่อคืนนี้ตกมากหน่อยนะนะตกเยอะ มีจุดน้ำท่วมขังทั้งหมดสามสิบหกจุดด้วยกันนะขณะนี้ก็คลี่คลายไปเหลือประมาณแปดจุด
ในแปดจุดเนี่ย ตอนนี้ก็เร่งระบายน้ำ
แต่เนื่องจากการระบายน้ำมันก็ทำได้ช้า
นะก็ใช้เวลาเล็กน้อยในในส่วนนี้นะ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับ
กระทรวงการคลังได้เสนอมาตรการลดดอกเบี้ยเกษตรกรให้เหลือร้อยละสี่

ร่วมกับนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี

เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหารายได้ลดลงจากปัญหาภัยแล้ง
และราคาข้าวตกต่ำในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา
เช่นเดียวกันกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เสนอขออนุมัติแผนงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ
และการเพิ่มประสิทธิภาพแหล่งน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ
และการใช้เงินกู้เพื่อการพัฒนาระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ
และระบบขนส่งทางถนนระยะเร่งด่วน
ในขณะที่มาตรการให้มีการเวนคืนที่ดินสปก.กว่า สี่แสนไร่
ยังไม่มีการนำเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาในวันนี้
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นต้องนำรายละเอียดทั้งหมด
หารือกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเสียก่อน

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ